ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สังคมมีคำถามมากมายว่า
ใครถึงปล่อยให้เรื่องนี้เป็นแบบนี้ค่ะทำไมเราถึงคว้าน้ำเหลวไม่สามารถจับกลุ่มตัว
นายสุนทรวิลาวันนายกอบจปราจีนบุรีซึ่งเป็นพ่อของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

ทำไมถึงปล่อยให้คดีนี้หมดอายุความ
คุณแล้วคิดดูสิคือคดีนี้อายุความยี่สิบปี
จนถึงปีหกห้าสิบสามมิถุนาเนี่ย

ก็ไม่ได้ลาออกจากคอรมอลด้วยเหมือนกัน
คำถามนี้จะมีคำตอบหรือเปล่าติดตามในขีดเส้นใต้เมืองไทย
กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
มันเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชนจริง
เรื่องจะลาออก หรือไม่ลาออกเนี่ยเมื่อเช้าหนังสือพิมพ์หลายฉบับ
ก็หยิบพูดเรื่องนี้มาสรุปก็คือว่า
ต้องรอว่าเมื่อรับฟ้องแล้วเนี่ยศาลจะสั่งว่ายังไง
ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ปฏิบัติหน้าที่

แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่คนทั่วไปให้ความสำคัญ
นอกเหนือจากเรื่องลาออกหรือไม่ลาออก
ก็คือเรื่องที่คุณน้ำแข็ง โปรยไว้เมื่อสักครู่
คดีอายุความตั้งยี่สิบปี
สิ้นสุดเอาวันที่สิบสามมิถุนายนครบยี่สิบปี
ส่งฟ้องไม่ได้คดีขาดอายุความ
คนก็งงว่าเฮ้ยมันอะไรกันเนี่ย

คนเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่า
คดีที่หมดอายุความเนี่ยส่วนใหญ่

ผู้มีบารมีคนมีเงินเข้าไปเกี่ยวข้อง
คดีก็เลยหมดอายุความเฉยเลยครับ
เราไม่ค่อยได้ยินหรอกว่า

แล้วขาดอายุความส่งฟ้องไม่ทัน

จะต้องขอคุยกับคนที่

พันตำรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตร

ครับ สวัสดีครับอาจารย์สุภาพครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ท่าน เป็นคนบอกว่าการปล่อยให้คดีขาดอายุความสวัสดีครับเชิญครับ
ถือว่าเป็นเทคนิคหนึ่งในการช่วยผู้กระทำความผิด

นี่ท่านเคยท่านเคยพูดไว้นะ
แล้วอันที่สอง ท่านบอกว่าคดีขาดอายุความคนรวยรอดคุก

ตกลงใครควรจะรับผิดชอบครับ
ครับเรื่องคดีขายุความเนี่ยนะครับ
มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เกิดตามธรรมชาตินะครับ
มันมีความจงใจด้วยกันทั้งสิ้นนะครับครับ
ผมจึงใช้คำว่าปล่อยให้ขาดอายุความนะฮะ
คือตั้งใจให้มันขาดอายุความนะฮะ
ครับ แต่จะกระทำโดยใครเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับข้อเท็จจริงนะฮะ ครับ
มีตั้งแต่หนึ่งปีห้าปีสิบปีสิบห้าปีสูงสุดยี่สิบปีนะฮะ อืมอืม
คดียี่สิบปีเนี่ยสอบสวนกันยังไงนะฮะ
อย่างคดีสุดท้ายที่มีข่าวเนี่ยนะฮะ
คุณสุนทรอะไรเนี่ย นะสอบสวนกันอย่างไรไม่ว่าจะ
ชั้นตำรวจมาปปชอะไรก็แล้ว
ครับทีนี้การการขาดอายุความเนี่ยมันมันจะมีสองแบบ
คือหนึ่งมันขาดอายุความโดยธรรมชาติ
สองจงใจจะให้ขาดอายุความ

ถ้าหากว่าผู้เสียหายนะฮะ
คดีที่ผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความนะครับ

เขามาแจ้งความคัดฉายุความก็เป็นเรื่องของเขา

ปกติพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบคดีเนี่ยนะฮะ
เขาจะมองเรื่องของอายุความเป็นเรื่องใหญ่

เมื่อรับคดีหรืออะไรก็แล้วแต่มาเนี่ยนะฮะ
จะต้องดูอันดับแรกมันจะขาดอายุความเมื่อไหร่
นะฮะแล้วยิ่งมันมันใกล้ใกล้
เพราะตำรวจเราก็มีการย้ายกันไปย้ายกันมา
พนักงานสอบสวนคนนั้นอยู่ปีคนนี้สองปีอะไรนะฮะ
อยู่ในมือคนนั้นคนนี้นะครับ
ต้องดูว่าขาดอายุความต้องเอาคดีขึ้นมาทำเป็นลำดับแรก
แล้วผู้บังคับบัญชาก็ต้องตรวจสอบนะฮะ
มีน้อยครับผมว่าไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่มันเกิดจากการสั่งการ
ของตำรวจผู้ใหญ่ทั้งสิ้นนะครับถ้าไม่มีตำรวจผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลังเนี่ยนะฮะ
คดีมันจะดึงมาห้าปีสิบปียี่สิบปีไม่ได้หรอกครับ นะครับถ้า เป็นการจงใจเนี่ยเขามีเทคนิคยังไง
ที่จะ มันโยนกันไปโยนกันมายังไงถึงยี่สิบปีแล้วแล้วเอาไปส่งฟ้องศาลไม่ได้เดี๋ยวเขา
มันต้องมีเทคนิคมันต้องมีวิธีการถ้าจะช่วยกันเนี่ย อ๋อคือตำรวจผู้ใหญ่ถูกต้องครับ
ตำรวจผู้ใหญ่ต้องส่งสัญญาณมาก่อนครับขยิบตานะฮะ ส่งสัญญาณมาฮะขยิบ ตา
แต่ไม่มีการสั่งเป็นแล้วอักษรอะไรหรอกครับไปถามหาความรับผิดชอบเขาตำรวจผู้ใหญ่ก็ไม่มี
บอกให้เรื่องนี้เก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออเทคนิคก็คือค่อยทำไป
วันละนิดวันละหน่อยนะฮะ แล้วก็คนนี้ย้ายส่งให้คนนี้
ตรงนี้รับต่ออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับบางคดีแค่ห้าปีเนี่ยก็แป๊บเดียวนะ
อายุความแล้ว คดี พวกนี้ ไม่ไม่มีใครสักคนหนึ่งเหรอที่ที่จะรับผิดชอบว่า
ไปตรวจตราว่าคดีนี้ไปถึงไหนเฮ้ยมันเหลือเวลาเท่านี้แล้วนะ
ต้องเร่งนะมันมันมีคนรับผิดชอบไหมแต่ละคดี
ความมันความรับผิดชอบมันมีฮะเฉพาะคดีนั้นนะฮะแต่ว่า
มันเป็นการรับผิดชอบคนละนิดคนละหน่อยนะฮะคนนี้รับคดีตั้งแต่แรก
แต่ผมเรียนเลยว่ามันเป็นความจงใจในพนักงานสอบสวนคนแรกด้วยกันทั้งสิ้น
นะฮะเพราะว่าพนักงานสอบสวนคนแรกเนี่ยเพราะว่ายังไงคุณก็ต้องมีเวลาสอบสวนอย่างน้อยเนี่ยนะฮะ
ปีสองปีเป็นอย่างน้อยทำไมคุณทำไม่เสร็จ ใช่ไหมฮะ
พนักงานสอบสวนแต่ละคดีเนี่ยเขาจะรู้ไหมว่า
คดีที่อยู่ในมือเขาเนี่ยที่เขารับไม้ต่อมา
จากคนที่หนึ่งจากคนที่สองเนี่ยเขาจะรู้ไหมว่า
เขารู้ใช่ไหมครับว่าจะหมดอายุความเมื่อไหร่
และถ้าเขารู้ เขาต้องทำยังไง เขาต้องทำยังไง อ๋อ

เขาต้องดูเป็นลำดับแรกเลยนะครับว่ามันทำอะไรไปบ้างนะฮะ
แล้วมันจะครบเงื่อนไขของกฎหมายโดยเฉพาะเรื่องอายุความเนี่ยเมื่อไหร่
โดยเฉพาะคดีที่มีอายุความหนึ่งปีนะฮะ
คดีที่มีโทษเบาระหุโทษก็ดีหรือคดีที่มีอายุความห้าปี
ครับ นะฮะนี่ต้องเร่งดำเนินการก่อนเลยนะครับ
เขาจะสอบสวนภายในเวลาที่เขาอยู่อยู่แล้วนะฮะ
คือหนึ่งปีหรือสองปีเนี่ยเขาต้องสอบสวนเสร็จอยู่แล้ว
มาสั่งว่าให้ดองเอาไว้พูดตรง อืมอืมอืมอืม ฮะ ๆนะฮะ ดองเอาไว้
คนสั่งเนี่ยไม่ต้องมีความรับผิดชอบทางกฎหมายอะไร

อายการเขาก็ไม่เกี่ยวเมื่อไม่ส่งมา

อายการจะรู้เขาอายการก็ไม่เกี่ยว

ประเทศที่เจริญทั่วโลกนะฮะตราบใด
สำนวนการสอบสวนยังไม่ไปถึงเขาเนี่ย

หรือผ่านมากี่ปีก็ตาม ไม่รู้เรื่อง

เขาจะตรวจสอบเลยว่าคดีนี้ขาดอายุความเมื่อไหร่

ปีสองปีบางทีก็อีกอาจจะไม่กี่วันก็แล้วแต่
ครับ ก็จะต้องรีบหยิบขึ้นมาทำก่อนคดีทุกคดีเลยครับ ครับ

เพราะเอิญว่ายังมีคดีอื่นปนอยู่ด้วย

แต่สมมุติว่าเป็นคดีเดียวและหมดอายุความ

นายตำรวจระดับไหนใครควรจะรับผิดชอบ
ที่ปล่อยให้คดีหมดอายุความเขาเคยลงโทษกันไหม
เคยถูกนายตำรวจถูกลงโทษมั้งไหมว่าปล่อยให้คดีหมดอายุความ
ไม่ค่อยมีนะครับผมก็ไม่เห็นมีการลงโทษใครจริงจังนะครับ
มีแต่การโวยวายนะฮะว่าปล่อยให้คดีขายุความ
ที่แบงก์ ธนาคาร ประเทศไทย ห้าสิบ คดี เออเออเออคดีใช่ใช่คดี คดี ธนาคารใช่ตอนนั้นปี
ประมาณห้าสิบคดีที่ตีความเรื่องเกิดเมื่อไหร่รู้เมื่อไหร่อะไรต่าง
นั้นที่คุณสนอเทียนทองบอกว่านี่เป็นความเสียหายใหญ่หลวงของประเทศไทย
ตั้งแต่ประเทศไทยเลยนะฮะสุดท้ายไม่มีใครถูกลงโทษเลย
แต่คนเดียว ครับ ฉะนั้นการการปล่อยให้คดีหมดอายุความคือ
เป็นหนึ่งในกระบวนการช่วยเหลือผู้ต้องหาชัดเจนที่สุด อ๋อแน่นอนครับ
แน่นอนเลยยืนยันเลยครับเป็นวิธีหนึ่งซึ่งทำด้วยวิธีอื่น
ไม่ได้แล้วล้มคดีไม่ได้สอบสวนทำลายพยากฐานไม่ได้แล้ว
เคลียร์ไม่ได้แล้วนะมีทางเดียวดึงดองเอาไว้ให้ขายุความ
ครับ แล้ว แล้ว คดีที่ขาดอายุความไม่ค่อยเกิดกับคดีที่คนจนเป็นผู้ต้องหานะฮะก็ โดย
อันหนึ่งต้องรวยครับผู้ต้องหาต้องรวยฮะถึงจะขายยุความได้ฮะ
ถ้าจนไม่ขายอายุความหรอกครับ แล้วก็จะเป็นคดีที่มีพยานหลักฐานวิทยาศาสตร์ ครับ
มันไปอื่นไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้ถ้าเป็นพยานบุคคลยืนยันนะ
เรียกมาสอบใหม่ได้เลยเอาสตังค์ให้เรียกสอบใหม่ฉีกทิ้งพิมพ์ใหม่ได้ฮะ
มันมี รายงานเรื่องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ ฮะ ฮะ
มันไปไม่ได้ครับ ถ้าเราจะป้องกันไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาอีก
ท่านคิดว่า กระบวนการมันควรจะเป็นยังไง ก็อย่างที่ผมเรียนอยู่เสมอๆนะครับ
ว่าการสอบสวนอย่าปล่อยให้อยู่ในมือของตำรวจฝ่ายเดียว
มีสองเรื่องครับหนึ่งทุกหน่วยงานเนี่ยที่มีกฎหมายในความรับผิดชอบ
ต้องเริ่มการสอบสวนความผิดนะฮะเหล่านี้ของตัวเองได้
แต่ไม่ใช่ว่าเอาไปทำทั้งหมดนะฮะหมายความว่าคดีไหน
ที่เขาเห็นว่าเขาจำเป็นจะต้องทำเขาทำได้สอบสวนได้
ทั่วโลกก็เป็นอย่างนั้นนะฮะทุกหน่วยเริ่มคดีของตัวเองได้
สาธารณสุขป่าไม้กรมประมงกรมเจ้าท่าสุรกากรกรมทางหลวง
ต้องสอบสวนได้ครับขนส่งขนส่งอะไรอย่างเงี้ย
สอบสวนส่งอายการเองได้นะฮะทำคู่ขนานกันไปนะครับ
มากกว่าตำรวจนะครับอาจารย์สุภาพหน่วยงานพวกนี้นะฮะ
สมมติไปแจ้งเรื่องสิ่งแวดล้อมกับตำรวจภูธรต่างจังหวัดเนี่ยงงไหมฮะ
นี้เป็นต้นนะฮะหนึ่งนะฮะกระจายอำนาจสอบสวน
สองการสอบสวนทุกหน่วยจะต้องถูกตรวจสอบโดยพนักงานอัยการ
ในคดีสำคัญหรือคดีที่มีปัญหาอย่างคดีแตงโมอย่างนี้เป็นต้น
อย่างนี้ถือเป็นคดีสำคัญแหละนะฮะพนักงานการจะต้องเข้ามาเห็น
พยานหลักฐานมาตรวจเรือมาดูเรือมาดู พยานหลัก ฐานสอบปากคำคนนู้นคนนี้ อืมอืมอืม
มันก็จะเกิดความเชื่อถือแล้วมันก็จะไม่งงทุกวันนี้
เดี๋ยวอายการสั่งฟ้องไปก็ไม่รู้ว่าสั่งฟ้องด้วยพยานหลักฐานอะไร
ทั่วโลกเขาก็ให้อัยการเห็นพยานหลักฐานนะฮะโดยเฉพาะที่เกิดเหตุด้วยกันทั้งสิ้นนะฮะ ครับ
แต่ขอเรียนเลยว่าไม่ใช่ทุกคดีเฉพาะคดีที่สำคัญหรือคดีที่มีปัญหา
มีการร้องเรียนเท่านั้นสองเรื่องนี้ ครับเชิญฮะครับ สุดท้ายครับ
สุดท้ายเนี่ยคดีเรื่องของคุณสุนทร ขาดอายุความเนี่ย
ครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติควรควรจะต้องรับผิดชอบอะไรไหม
ควรสิครับผู้บังคับบัญชานอกจากพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ
ที่ส่งทอดทอดกันไปแล้วเนี่ยนะครับรวมไปถึงปปชด้วยนะครับสอบสวน
ต้องไปตรวจสอบดูว่านะฮะแต่ละหน่วยถือว่าอยู่ในมือแค่ไหนเพียงใด
แล้วแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยทำอะไรในยี่สิบปีเนี่ย
ต้องมีคำตอบท่านนายกก็ควรจะต้องตรวจสอบ
สั่งการเลยตรวจสอบเลยเพราะว่ามันเสียหายไปแล้วคดีหนึ่งนะครับ ครับ
มันเอามาดำเนินคดีในข้อหานั้นในความผิดนั้นไม่ได้
ก็จะมีแต่เรื่องอื่นซึ่งมันมาชดเชยกันไม่ได้
สรุปว่า คดีที่ขาดอายุความโดยประสบการณ์ที่พันตำรวจวิรุธมีมาก็คือ นะครับ
หนึ่งต้องเป็นคดีที่ผู้ต้องหาเป็นคนมีเงินมีเงินมี บารมี มี อิทธินาถ มีอำนาจมีบารมี มีเงินมีอำนาจครับ ครับใช่
คนจน จนอย่างเราเราเนี่ยคนจนจนทั่วไปเนี่ย ใช่ครับ
เขาไม่ปล่อยให้คดีหมดอายุความไม่เคยได้ยินนะฮะ
ไม่ปล่อยครับไม่เคยได้ยินครับไม่เคยได้ยินจนแล้วไม่มีสิทธิ์นะ
จะให้คดีขาดอายุความต้องรวยหรือมีอำนาจนะฮะ
ครับเอาละขอบคุณฮะพันตำรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตรครับ

ฟังแล้วอ่อนใจนะฮะคุณกอล์ฟฮะคุณน้ำแข็งครับ
ครับอ่อนใจแล้วก็ไม่รู้จะ รู้สึกละเหี่ยใจมาก
ฟังแล้วสะดุ้งเลยเหมือนกันนะจะต้องรวยถึงจะขาดอายุความได้

นี่แหละฮะโค้ดประโยคนี้คำพูดนี้แล้วมันก็จุกอยู่ในอกเหมือนกันนะฮะ
หวังว่าเรื่องนี้จะมีคนรับผิดชอบนะฮะขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ
แล้วก็ท่านวิรุธที่มาให้ข้อมูลด้วย